เติมลมมรณะคุณผู้ชมคะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะว่าตายแบบนี้ก็เกิดขึ้นแล้วค่ะคือมีร้านรับป่ายางเนี่ย
แล้วก็รับเติมลมด้วยเนี่ยนะคะเขาเปิดแล้วเพื่อนบ้านเนี่ยเอารถไถมาให้เติมลมยาง
จังหวะที่มีการเติมลมยางเรื่องไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้น
เพราะยางระเบิดพอยางระเบิดเสร็จปุ๊บล้อกระทะล้อค่ะกระแทกเข้ากับร่างของเจ้าของร้าน
จนกระทั่งเขาเสียชีวิตเลยนะคะเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้น น่าจะมาจากเรื่องของอุบัติเหตุ
หรืออาจจะเป็นเรื่องของความประมาทเนี่ยนะคะผู้เสียชีวิตก็คือนายพลายช่วยรำอายุห้าสิบเก้าปีค่ะ
อยู่บ้านอาเกียรตำบลหนองใหญ่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์คือที่บ้านของเขาเนี่ยเปิดเป็นร้านรับปะยางซ่อมรถ
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาญาติก็นำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลแล้ว
ท่ามกลางความเศร้าสลดของชาวบ้านแล้วก็ญาติญาติทีนี้จากการสอบถามนายบานชโกรามอายุหกสิบแปดปีเป็นเจ้าของรถไถนาคันดังกล่าวเล่าบอกว่าบ้านของเขาอยู่ห่างจากบ้านผู้ตายไปสักประมาณห้าสิบเมตร
ก่อนเกิดเหตุได้เอารถไถเนี่ยมาให้ผู้ตายเติมลมยางให้ระหว่างที่เจ้าของรถไถเนี่ย ยืนดูอยู่ผู้ตายก็เติมลมยางนะคะ เติมลมยางเจ้าของรถไถบอกว่าเห็นนานผิดสังเกตก็เกรงว่าไอ้ยางที่มันมีสภาพเก่าเนี่ยเดี๋ยวมันจะรับแรงดันไม่ไหวก็เลยตะโกนบอกไปว่าพอก่อนเดี๋ยวยางระเบิดนะผู้ตายตอบกลับมาบอกว่าจะทดลองเกม
จากนั้นค่ะเจ้าของรถไถนี่คุณผู้ชมเจ้าของรถไถเห็นท่าไม่ดีนะคะก็เลยรีบดึงมือหลานชายวัยเจ็ดขวบที่ยืนใกล้ๆกับ รถไถ ที่ยืนใกล้กับรถไถอะค่ะออกห่างไปสักเล็กน้อยเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้นนะคะก็ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นฝุ่นตลบฝุ่นคละคลุ้งเลยนะคะพอฝุ่นจางลงปุ๊บมองไปเห็นผู้ตายนอนแน่นิ่งเห็นเพียงขากระดิกอยู่ตกใจสุดขีดค่ะ

สามีคาดว่าสามีเธอเนี่ยน่าจะเสียชีวิตแล้วเธอรีบวิ่งกลับมาดูน้ำตาซึมเลยนะคะไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ร้ายๆแล้วก็เป็นเหตุสลดนี้ขึ้นเพราะสามีเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวค่ะแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ